ดูไทยรัฐทีวีเชื่อว่าจำได้เราให้พื้นที่ข่าวนี้เยอะมาก

ตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับคดีที่ปริศนาจากการขับรถไปประสบอุบัติเหตุ

นำไปสู่เรื่องของการโอนหุ้นแบบแปลกนะฮะของเสียชวง
ไปยังผู้หญิงสองคนซึ่งใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบัญญิน
มูลค่าสามร้อยล้านบาทสำหรับหุ้นที่โอนไป
คดีก็สู่ชั้นศาลนะฮะทั้งคดีอาญาเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต

แต่ทั้งสองศาลยังไม่มีคำพิพากษาออกมาใช่

วันนี้เนี่ยมันมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น
เมื่อพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีตนักการเมืองดัง
ในพื้นที่นครสวรรค์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีข่าวว่าเกี่ยวพันกับคดีการอุ้มฆ่าพี่ชายของ
ผู้พิพากษาที่กำลังจะ
พิพากษาคดีเกี่ยวกับเรื่องของการโอนหุ้นของเสียชูวง
ใช่ค่ะท่านผู้พิพากษาอาวุโสนะคะ
ประจำสารอาญากรุงเทพใต้ท่านแจ้งความเอาไว้สี่กุมภาพันธ์
บอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายโทรศัพท์ไปข่มขู่
บอกว่าได้จับพี่ชายของท่านผู้พิพากษาเป็นตัวประกัน
ถ้าท่านผู้พิพากษาไม่พิพากษายกฟ้องคดีโอนหุ้นของเสียชูวงนะ
ตัวประกันจะได้รับอันตราย
เพราะว่าคดีโอนหุ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพันตำรวจโทบัญญินมีความผิดจริงเนี่ย
มันจะผัวพันไปถึงคดีอาญาเรื่องของการเสียชีวิตของเสียชูวง

คดีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ลำดับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงนะฮะ
แต่ไปดูภาพขณะที่ตำรวจนะฮะชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมาน
ของกองปราบรามไปคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ปัจจุบันอายุห้าสิบหกปีนะฮะ

อดีตสสนครสวรรค์หลายสมัย
มาที่กองปราบรามกรุงเทพก่อน
คุมตัวมาจากนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ไป ตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นบ้านพี่ของภรรยา
เสื้อน้ำเงินนี่ฮะพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะครับ
ก็ยึดรถยนต์มาสองคันด้วยนะฮะเพื่อเอามาตรวจสอบนะครับ
สีบรอนทองนะครับ พันตำรวจโทบัญญินตอนที่ ถูกควบคุมตัวมาถึง
กองปราบรามนะฮะลงมาจากรถนะครับ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าดูสีหน้าแล้วก็ก็ยังยิ้มแย้มอยู่
ว่างงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่
แต่ก็มีลูกน้องถูกจับไปแล้ว
แต่มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถูกคุมตัวมาตั้งแต่หกโมงเช้า
จนถึงขณะนี้พาตัวมาถึงกองปราบ
เมื่อบ่ายเนี่ย พันตำรวจโทบัญญินบอกว่า
ยังติดต่อทนายความไม่ได้เลยนี่ฮะ

แล้วเป็นเจ้าของสำนวนคดี การโอนหุ้นของนายชูวงแซ่ตั้ง อายุห้าสิบกว่า
หรือว่าเสียชูวงนะครับที่เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชูวงเนี่ยโอนหุ้นไปให้กับ ผู้หญิงสองคนนะฮะซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบัญญิน
ทีนี้นายวิราชัยเนี่ยถูกอุ้มไป เพื่อที่ ใช้เป็นตัวประกันในการข่มขู่
ให้นางสาวพนิดาท่านผู้พิพากษายกฟ้องคดีนี้ที่พันตำรวจโทบัญญินตกเป็นจำเลยนะฮะ
โอนหุ้นร่วมสามร้อยล้านบาทนะครับ
สารอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาคดีนี้ยี่สิบมีนาคม
สารชั้นต้นนะฮะยี่สิบมีนาคมนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้นะครับ
การอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาไป
เจ้าหน้าที่เขาไปได้หลักฐานแล้วก็ท่านผู้พิพากษาก็ไปแจ้งความด้วย ค่ะ
เมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีกล้องวงจรปิดของพื้นที่ที่ศาลนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
มีคนร้ายสามถึงสี่คนนะครับ มาที่หน้าศาลนะฮะแล้วก็มาดักอุ้มตัวนายวิรชัย
พี่ชายของท่านผู้พิพากษาในคดีไป
จากหลักฐานเนี่ยที่เห็นคือคนร้ายสามสี่คนนะครับ
อุ้มนายวิราชัยขึ้นรถไปนะครับ จากบริเวณหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ ค่ะ
คือตามรายงานเนี่ยบอกว่านายวิรชัยพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาสกุลตประเสริฐเนี่ย
ทุกวันเนี่ยช่วงเนี้ยเย็นเย็นประมาณเนี้ยนะฮะห้าโมงห้าโมงครึ่งเนี่ย
จะนั่งแท็กซี่มาที่สารอาญากรุงเทพได้แล้วก็จะรอกลับบ้านพร้อมกับน้องสาว ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยทาง ท่านผู้พิพากษาพนิดามองว่าก็เห็นว่าเอ๊ะทำไม เย็นมากแล้วก็ยังมาไม่ถึง
หลังจากถูกลักพาตัวไปเนี่ยฮะไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ก็มีกลุ่มคนร้ายโทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านผู้พิพากษาพนิดานะครับ
เพื่อข่มขู่ให้ยกฟ้องคดีโอนหุ้นนายชูวง
นางสาวพนิดาจึงไปแจ้งความกับตำรวจนะครับตำรวจช่วงนั้นนะฮะที่ไปแจ้งความตำรวจอยู่เนี่ยคนร้ายโทรมาพอดีนะครับ
ก็เลยมีการบันทึกเสียงการสนทนาข่มขู่ไว้เป็นหลักฐาน
คนร้ายที่โทรมาเป็นผู้ชายนะฮะปลายสายพูดจาข่มขู่ใช้ถ้อยคำลักษณะหยาบคาย
ทำนองว่าต้องสั่งยกฟ้องคดีหุ้นไม่อย่างนั้นตัวประกันจะไม่ปลอดภัย
นี่ฮะบังคับให้ผู้พิพากษาในคดีเนี่ยยกฟ้องคดีนะครับ
ซึ่งการกระทำของกลุ่มคนร้ายถือว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะฮะ
แม้จะรู้ว่า น้องสาวของคนที่จับตัวมาเนี่ยจะเป็นผู้พิพากษาก็ไม่เกรงกลัวเลยนะครับ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าทีนี้ทางตำรวจนะฮะหรือว่าทางท่านผู้พิพากษาก็ปิดเรื่องนี้เก็บเงียบเลย
เพราะระหว่างนี้อยู่ในช่วงการเจรจาต่อรองกับกลุ่มคนร้าย
แล้ววันพิพากษาคดีคือวันที่ยี่สิบมีนาคมใช่ค่ะก็ด้วยหวังว่าพี่ชายจะปลอดภัย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็พบว่านายวิราชัย ถูกฆ่าอำพลางศพทิ้งน้ำเสียชีวิตแล้ว
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำก็คือการค้นหาชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตก็คือพี่ชายของท่านผู้พิพากษาที่คนร้ายบอกว่านำไปทิ้งไว้จุดนั้นจุดนี้
นำไปเผานำไปทิ้งน้ำแต่ทีนี้ค่ะหลังจากเกิดเรื่องสี่กุมภาพันธ์อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานงานร่วมกันนะคะทั้งทางศาลทั้งทางตำรวจแล้วก็ไล่ดู ลำดับเหตุการณ์ไล่ดูพยานหลักฐานจนนำมาซึ่งการออกหมายจับแล้วก็ไปจับพันตำรวจโทบัญญินคือทางสำนักงานศาลยุติธรรมศาลอาญากรุงเทพใต้ประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการตั้งทีมสืบสวนขึ้นมาทันทีเลยนะคะตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือสี่กุมภาพันธ์แล้วตำรวจ ไล่ดูแกะรอยกล้องวงจรปิด ในจุดที่คนร้ายอุ้มตัวพี่ชายของท่านผู้พิพากษาไป
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่มีเทคนิคพิเศษ แกะรอยจนรู้ว่าคนร้ายไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ทีนี้ค่ะระดมนักสืบมือดีออกหาข่าวแกะรอยคนร้ายจนรู้ว่าคนร้ายเป็นกลุ่มของพันตำรวจโทบัญญิน ทางตำรวจบอกว่ามีครับ หลักฐานชัดเจนมากไม่อย่างนั้นออกหมายจับและไปจับพันตำรวจโทบัญญินไม่ได้ การสืบสวนของตำรวจทำงานแบบต้องใช้คำว่าลับ อืม
สุดยอดนะคะเพราะอันดับแรกเลยก็คือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวประกันก็คือพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดา เรื่องนี้ก็เลยเป็นความลับมากไม่มีข่าวออกมาเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ไม่มีข่าวเรื่องนี้เลย จนทีมสืบสวนสอบสวนสืบจนรู้ว่าคนที่เกี่ครับยวข้องมีใครบ้าง จนในที่สุดทำให้รู้ว่า

เห็นภาพชัดคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นเลยนะตั้งแต่คนร้ายมาดักรอที่หน้าศาลก่อนจะลักพาตัวค่ะไปดักรออยู่เป็นชั่วโมงครับส่วนเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพพันตำรวจโทบัญญินได้ไหมเห็นชัดชัดเลยไหมว่าเกี่ยวอืมตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแต่มีหลักฐาน
นำมาซึ่งการออกหมายจับและจับพันตำรวจโทบัญญินไม่อย่างนั้นหมายจับไม่ออก ไม่อย่างนั้นบุกไปจับไม่ได้ ทางเลขาศาลท่านบอกว่าเหตุการณ์การจับตัวประกันเพื่อต่อรองให้ตัดสินคดีถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะคะ ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ในกระบวนการศาลยุติธรรมมาก่อนนะคะ ถือเป็นเรื่องกระทบความเป็นอิสระใครับนการพิจารณาคดีของผู้พิพากษา นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะก็เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพัน อืม
บ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าพันตำรวจโทบัญญินเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทนายความส่วนตัวของพันตำรวจโทบัญญินบอกว่าวันพรุ่งนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด สามถึงห้า ล้านบาท
เพื่อไปขอประกันตัวพันตำรวจโทบัญญินในชั้นของการฝากขังที่สารอาญารัชดานะครับ
เบื้องต้นได้คุยกับพันตำรวจโทบัญญินแล้ว
ซึ่งพันตำรวจโทบัญญินยืนยันกับทนายความส่วนตัวว่าขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันว่า เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่รู้จักอะไรเลยกับนายวีรชัยสกุลตประเสริฐ
ที่เป็นพี่ชายของผู้พิพากษาในคดีที่กำลังจะพิพากษาคดีที่เขาเกี่ยวข้อง
คือคดีโอนหุ้นของเสียชูวงสามร้อยล้านบาท ค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพกับตำรวจว่าได้มีการฆาตกรรมอำพราง
และผู้ต้องหาบอกเลยว่าเป็นการฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมคือ
มีการหั่นศพ แยกชิ้นส่วนศพแล้วก็แยกใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้งแม่น้ำทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งที่แม่น้ำปิงแต่ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็ยังให้การไม่ตรงกัน บ้างบอกว่ามีการเผาทำลายศพก่อนบ้างบอกว่าไม่ได้เผาหั่นเลยแล้วก็เอาไปทิ้ง ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปครับ อืมค้นหา ชิ้นส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนะคะตามที่
ผู้ต้องหาให้ข้อมูลซึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปราม นำตัวหนึ่งในสามผู้ต้องหาค่ะ ไปชี้จุด ทิ้งศพ พี่ชายของท่านผู้พิพากษา ที่จุดที่คนร้ายอ้างว่าทิ้งก็คือริมตลิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนคร
ตรสั่งผนึกกำลังเลยนะคะ ค้นหานะคะมีทั้งตำรวจน้ำมาช่วย มีชุดประดาน้ำมูลนิธิกวนอูมาดำน้ำ
แล้วก็ทางผบตรคือวางแผนเองอะค่ะเรียกประชุมเองวางแผนการค้นหาด้วยตัวเอง
ระดับน้ำเนี่ยนะคะก็ลึกอยู่ที่ประมาณห้าเมตร

น้ำหนักของกลางที่ทิ้งประมาณสิบกิโลกรัม
ระยะเวลาที่ทิ้งก็คือตั้งแต่วันเกิดเหตุคาดว่าก็คือตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงคืน
สิ่งต่างเหล่านี้ค่ะต้องนำมาคำนวณหมดเลย
มาประมวลหาความเป็นไปได้ ว่าของกลางจะไปจมตรงไหนหรือจะลอยไปตรงไหน
การค้นหาใช้เรือยาวสองลำใช้เรือไฟเบอร์อีกหนึ่งลำไปลอยลำกลางแม่น้ำเลยนะคะ
แล้วก็ให้นักดำน้ำลงไปดำค้นหากลางแม่น้ำเลยแม่น้ำเจ้าพระยาคนก็ไปมุงดูกันเยอะ
ภารกิจในการค้นหาของกลางเจ้าหน้าที่ก็ค้นหาตามจุดที่ได้ข้อมูลจากผู้ต้องหานี่แหละค่ะ
ผู้ต้องหาเขาให้การแบบนี้คุณผู้ชม เขาบอกว่า นำชิ้นส่วนศพเนี่ยนะคะ
เขาหั่น ใส่ถุง สามถุง แบ่งเป็นชิ้นส่วนช่วงหัวและลำตัวหนึ่งถุงใหญ่เป็นถุงสีแดง
ชิ้นส่วนสะโพกหนึ่งถุง และชิ้นส่วนขาอีกหนึ่งถุงค่ะ
แต่เป็นลักษณะของชิ้นส่วนที่ถูกเผามาแล้วเหลือแต่เท่ากระดูกมาแยกส่วนแล้วโยนทิ้งน้ำ
ช่วงที่โยนทิ้งผู้ต้องหาบอกว่าก็คือช่วงก่อนเที่ยงคืน สี่กุมภาพันธ์
เจ้าหน้าที่ก็เลยแบ่งพื้นที่ในการค้นหานะคะก็มีตำรวจน้ำสี่คนในการค้นหา
คือแบ่งพื้นที่กันเลยอะห้าสิบเมตรเป็นของตำรวจน้ำนะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิ กวนอูหกคนอะอีกห้าสิบเมตรตรงนี้นะช่วยกันค่ะ
ที่คาดว่าชิ้นส่วนน่าจะลอยจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณ แปดถึงสิบ เมตรก่อนจะจม
แล้วก็จากข้อมูลที่ผู้ต้องหาบอกเนี่ยนะคะก็คือถุงที่ใช้ห่อชิ้นส่วนมีสองชั้น
ถุงนอกไม่ได้ปิดคือไม่ได้มัดเอาไว้ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ชิ้นส่วนกระจาย
คือไม่ได้มัดปากถุงอาจจะกระจายแล้วน้ำก็พัดไป
ลังไปค้นหาจุดที่สองด้วยนะคะเพราะคนร้ายบอกว่าแยกทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแม่น้ำปิงด้วยจุดที่สองก็คือที่หน้าวัดไซใต้
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ห่างจากจุดแรกไปประมาณสิบกิโลได้นะคะ
แต่อยู่ในพื้นที่ของแม่น้ำปิงซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายอ้างว่าตรงเนี้ย
เอาเสื้อผ้าเอาข้าวของเครื่องใช้ไปทิ้ง
จุดนี้เป็นภารกิจของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์
การค้นหาสองจุดนี้ตั้งแต่กลางวันจนค่ำ
ยังไม่เจอหลักฐานอะไร
ยุติการค้นหาไปช่วงหกโมงเย็นนะคะ
ทีมนักประดาน้ำบอกว่า
อาจจะเป็นไปได้ว่าคือเวลามันล่วงเลยไปพอสมควรคุณภาคภูมิ
ถ้าทิ้งไว้ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์นะ
ดังนั้นการค้นหาอาจจะยากหน่อย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่ได้เจออะไร
เจอแค่ถุงขยะถุงพลาสติกใต้น้ำอะ
แล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างแรงด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าจะเริ่มค้นหาต่อนะคะ
ส่วนวัดที่คนร้ายบอกว่าเผาศพของตัวประกันเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ขยายผลนะไปตรวจสอบด้วยนะคะ
เพราะคนร้ายบอกว่าเผาก่อนแยกส่วนใส่ถุงแล้วก็เอามาทิ้งน้ำอืม
คือ คดีนี้ผมว่ามันต้องมีเงื่อนงำอะไรมากกว่านี้
คือผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้นะขณะนี้
แล้วก็อ้างว่าได้ ฆ่าเผาแยกชิ้นส่วนศพ
โยนทิ้งน้ำเพื่ออำพลางคดีเนี่ย

ในเมื่อ ถ้าคนก่อเหตุที่ถูก พาดพิงอ้างถึงกล่าวหาถึง
เป็นผู้ที่กำลังรอการพิพากษาในคดีอยู่
แล้วก็ไปจับพี่ชายของผู้พิพากษาเป็นตัวประกัน
เพื่อข่มขู่ให้ยกฟ้อง

ทำไมถึงไม่จับเป็นตัวประกันไว้เรื่อย
ขู่ไปเรื่อยจนกว่าที่จะยกฟ้อง
หรือว่าระหว่างทางเนี่ยเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถึงตัดสินใจไปฆ่าเผาและอำพลางคดี ค่ะ
แล้วอำพลางคดีเอาไปทิ้งที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ตำรวจจำเป็นต้องหาหลักฐานให้เจอนะครับท่านผู้ชมครับ

ใช่ค่ะคือศพต้องเจอใช่
ไม่เจอกระดูกไม่เจอศพไม่เจออะไรเนี่ยสุดท้ายแล้วไปหลุดในชั้นศาลนี่เดี๋ยวยุ่งอีกนะฮะ
แล้วทางพันตำรวจโทบัญญินนะครับก็ปฏิเสธทุกอย่างค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะปฏิเสธ
ที่ตำรวจไปเนี่ยพยายามที่จะสันนิษฐานว่า
ถ้าเขาฆ่า ตั้งแต่วันแรกเลยที่ จับมาเลยในสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
เย็นเย็นจากสารอาญากรุงเทพใต้แล้วถ้ามาถึงนครสวรรค์เนี่ย
คงจะก่อนเที่ยงคืนเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีการทำอะไรก็ไม่รู้
วางพื้นที่ว่าน่าจะไปตรงนู้นตรงนี้แต่วันนี้ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอนะฮะ อ่า
หัวหน้าชุดที่ดูแลการค้นหาทางน้ำบอกว่าวันนี้ไม่เจออะไรเลยนะครับ
จากถุงขยะถุงพลาสติกใต้น้ำเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงด้วย

คนร้ายอาจจะนำมาทิ้งไว้หลายวันแล้วนะฮะพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าจะหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาชิ้นส่วนศพ
นายชิตพงศ์พุทธเสมนะครับเป็นหนึ่งในเจ้าที่ที่มาทำงานในวันนี้
บอกว่าการทำงานวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะ
แต่ก็ยังไม่เจออะไรก็ทำสุดความสามารถแล้ว
แม้จะมีการวางแผนทำงานควบคู่กับตำรวจน้ำอย่างเต็มที่
แต่กระแสน้ำวันนี้มันแรงแล้วพื้นที่ค่อนข้างใหญ่
ทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ก็เจอพวกโครนถุงพลาสติกนะแต่ก็ ทำได้ไปเนี่ย
ถ้าถามว่าทำได้ไปมากน้อยขนาดไหนวันนี้
ถือว่าหาไปได้แค่ครึ่งทางยังไม่พบเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่
เป็นกระแสน้ำครับแล้วก็น้ำเย็น
ด้านล่างค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวครับ

ประคองเพื่อทำเป็นเหมือนกับเป็นตาให้
นักดำน้ำนักดำน้ำสามารถ ไปในแนวทางที่เราต้องการวางวางวางตารางไว้ได้วางบล็อกไว้ได้ว่าจะให้นักดำน้ำไปทางไหนครับจากจุดที่ รับแจ้งว่าโยนนะครับถึงวันนี้ ก็ได้ประมาณเกือบ สามถึงสี่ร้อย เมตรแล้วครับในการในการค้นหาออกไปนะครับแต่ก็ยังไม่พบอะไร
มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับทีมข่าวของเราได้คุยกับนางประนอมจันวิไลอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวนครสวรรค์นะฮะชาวบ้านแถวนั้น
วันนี้ก็มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่ง นางประนอมบอกว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะ
ก็ คิดว่าอาจต้องพึ่งศัยศาสตร์เพราะว่าชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่ารุ่มน้ำแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
เมื่อหลายปีก่อนเคยมีคนมาถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะแล้วก็ถ่ายทำรายการเกี่ยวกับพญานาคปรากฏว่าทำงานกันไม่ได้ถ่ายทำกันไม่สำเร็จต้องจุดธูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน หรือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ย้อนไปนู่นเลยนะครับเคยมีผู้ชายถูกยิงจากที่อื่นแล้วเอาศพมาโยนทิ้งที่ต้นก้าม อืม

มี แม่น้ำมันก็ต้องมีมั่ง ก็ต้องบวงสรวงต้องบอก บอกกล่าวกันอย่างนี้เนี่ย อืมแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าผู้ต้องหายังให้การไม่ตรงกันนะคะ ในเรื่องของการอำพรางศพของผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือพี่ชายของท่านผู้พิพากษาผู้ต้องหาคนหนึ่งบอกว่าได้มีการหั่นศพแบ่งออกเป็นสามส่วนแยกใส่ถุงสามถุงแล้วเอาไปทิ้งน้ำ ผู้ต้องหาอีกคนครับอืม นึงบอกว่า
เผาอำพรางศพก่อนแล้วค่อยแยกส่วนแล้วค่อยเอาไปทิ้งแต่ตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักไปที่ผู้ต้องหาที่บอกว่าไม่ได้เผาอะค่ะเพราะว่าจากหลักฐานต่างๆเนี่ยทางตำรวจบอกว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีการเผาก่อนแล้วค่อยเอาชิ้นส่วนศพไปทิ้งดังนั้นตอนนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
การสอบปากคำพยานปากสำคัญสำหรับคดีนี้ไปบ้างแล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์นะคะส่วนความเชื่อมโยงระหว่างพันตำรวจโทบัญญินกับคดีนี้ตอนนี้ คณะทำงานอยู่ระหว่างการทำงานอยู่นะคะ
ข้อมูลเรื่องของการอำพรางศพเนี่ยคือผู้ต้องหาเขาให้การไม่ตรงกันแต่ผู้ต้องหาเขาบอกว่านำร่างของผู้ตายไปเผาที่อำเภอตาคลี
อย่างโทรศัพท์ก็ทิ้งแม่น้ำปิงหน้าวัดไซใต้อันเนี้ย ผู้ต้องหาเขายังพูดไม่ตรง ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำงานหนักคือต้องไปหาทุกที่ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
นึกออกไหมครับต้องไล่ดูให้หมดนะคะ
คือส่วนประเด็นเรื่องของพันตำรวจโทบัญญินรับสารภาพแล้วหรือยัง
ทางตำรวจบอกว่าขอไม่ตอบอะไรนะคะ
การสืบสวนมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ดูแล้วเป็นเรื่องของการ
เอาตัวไปเพื่อเรียกค่าไถ่ นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการขอออกหมายจับ
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนจับกลุ่มนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
เราก็จับไปได้แล้วจำนวนหนึ่งนะครับก็อย่างที่เป็นข่าวกัน
ก็มีอดีต นักการเมืองที่ที่มีชื่อตามนั้นนะครับ
ข้อหาที่เราตั้งเนี่ยตามที่หมายจับก็คือ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นะครับแล้วก็ร่วมกันเรียกค่าไถ่ เป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายนะครับ
ซึ่งก็โทษสูงสุดคือประหารชีวิต มีจุดที่คนร้ายเนี่ย เอ่
ไปไปเผาทำลายศพนะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนบางส่วนไปทิ้งน้ำนะครับ
เอาของกลางวัตถุพยานบางอย่างไปทิ้งน้ำซึ่งเดี๋ยวก็คงไปดูเพิ่มเติม
เป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนอวัยวะที่เผาไม่หมด อืม ทีมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ไปดูจุดที่ทางคนร้ายอ้างว่าเผาร่างนายวีรชัยในอำเภอตาคลีนะคะ แล้วก็ไปต่อที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
จุดนี้ก็เชื่อว่าเป็นจุดที่นำร่างของผู้เสียชีวิตไปทิ้งนะคะ ครับ
คือทางคณะของผบตรไล่ไปทุกจุดเลยอะค่ะไปหน้าวัดไซ
คาดว่าเป็นจุดทิ้งของกลาง ทุกจุดเนี่ยนะคะทางตำรวจพาผู้ต้องหาไปคนหนึ่ง
รู้แค่ชื่อว่ารงนะคะครับเป็นหนึ่งในคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คนนี้นำไปชี้จุดตั้งแต่แรกที่เราบอกไปชี้จุดที่แม่น้ำไปชี้จุดตรงนู้นตรงนี้เนี่ยค่ะ
ไปคนเดียวพาไปคนเดียวแต่อย่างที่บอกว่ายังให้การขัดแย้งกัน
คนนึงบอกว่าพอฆ่าเสร็จหั่นชิ้นส่วนออกเป็นสามส่วนแยกใส่ถุงดำ
ชิ้นส่วนละถุงรวมสามถุงจะได้ง่ายต่อการอำพรางเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
ผู้ต้องหาอีกคนบอกว่าเอาศพไปเผาก่อนที่สถานที่แห่งหนึ่งแหละแต่ตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักไปที่ผู้ต้องหาที่บอกว่าเอาไปหั่น
โดยไม่ได้เผามากกว่าเพราะมีหลักฐานที่สอดคล้องกันหลายอย่างนะคะ
ส่วนในการสอบปากคำพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยค่ะเบื้องต้นยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลักพาตัวและฆาตกรรมอำพรางนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องหาหลักฐานนะคะอย่างที่บอกต้องเจอ
ที่แน่แน่คือต้องเจอศพของผู้เสียชีวิตอันนี้สำคัญมากครับ
อกจากนี้ต้องเจอหลักฐานในเรื่องของอาวุธอุปกรณ์ต่างที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจตั้งข้อหาพันตำรวจโทบัญญินก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันเรียกค่าไถ่เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ครับ ซึ่งโทษก็คือสูงสุดประหารชีวิตเลยนะคะ โอ้โห
แต่ก็ต้อง ยอมรับหัวจิตหัวใจของท่านผู้พิพากษาพนิดานะฮะ
โอ้โหเป็นผู้พิพากษาแล้วเนี่ยฮะ ครอบครัวตกอยู่ในอันตรายขนาดนี้
ใช่ค่ะรายงานข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้ท่านผู้พิพากษาพนิดา ครับ
เคยถูกคนร้ายขับรถพยายามจะพุ่งชนท่านผู้พิพากษาด้วยนะคะ อ่า
ท่านผู้พิพากษาก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัย ครับ
ก็เลยบอกพี่ชายให้มารับที่ศาลทุกๆวัน
คนร้ายเลยเห็นว่าพี่ชายมารับทุกวันเลยเห็นว่าพี่ชายของท่านผู้พิพากษาน่าจะเป็นอีกคนนึงที่สามารถต่อรองได้
ลักพาตัวแล้วก็ฆ่าเขาเลย แล้วก็โทรมาข่มขู่นะ
บอกว่าต้องพิพากษายกฟ้องนะ ยี่สิบมีนาคมนี้เนี่ย ค่ะ
คดีหุ้นเสียชูวงเนี่ยต้องพิพากษายกฟ้อง นะ โหขนาดคนในครอบครัวท่านตกอยู่ในอันตรายขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ แต่ท่านก็ตัดสินใจนะครับก็คือแจ้งตำรวจนะ
แล้วก็เก็บเงียบเป็นความลับตลอดแต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สุดท้ายแล้วพี่ชายของท่านก็ถูกฆ่าจนเสียชีวิต ค่ะ
แล้วก็ฆาตกรรมอำพลางศพอย่างที่ คนร้าย สองคนสารภาพ
ณขณะนี้ตามข้อมูลจากตำรวจแต่สองคนให้การไม่ตรงกันเรื่องของวิธีการแล้วก็จุดทิ้งศพนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไป ดูแถวแถวบ้านของพันตำรวจโทบัญญินนะฮะ
ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับเขาเป็นคนที่นี่ฮะ
หลังจากเมื่อเช้าตำรวจคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินไปที่กองปราบราม
บ้านก็ปิดเงียบครับข้างในมีจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งนะฮะที่จอดอยู่
คนในระแวกพื้นที่บอกว่า ก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยขับรถตู้
มาที่หน้าบ้านของพันตำรวจโทบัญญินเมื่อเช้ามาเกือบยี่สิบนาย
บางส่วนก็ไปปิดล้อมในซอยที่อยู่ถัดจากหน้าบ้านพันตำรวจโทบัญญิน
ประมาณสามสิบเมตรเนื่องจากซอยนี้มันทะลุได้ไปทางหลังบ้านของพันตำรวจโทบัญญิน
ตำรวจนำกำลังเข้าไปควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินในบ้านพัก
ชาวบ้านบอกว่าเห็นเข้าไปเป็นชั่วโมงนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ
สักชั่วโมงนึงตำรวจก็ออกมา ซึ่งตอนนั้นน่ะเห็นแต่รถไม่มีใครเห็นพันตำรวจโทบัญญิน ค่ะ
มารู้ข่าวก็ทางโทรทัศน์นี่แหละว่าอ้าวอ๋อควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินไปที่กองปราบ
แล้วก็มีคดีนี้คดีนี้คดีนี้นะครับ ก็เห็นภรรยาของพันตำรวจบัญญินนะฮะ
ที่ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ไปด้วยนะครับเมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้ที่ชาวบ้านเห็นนะครับ
โดยชาวบ้านในระแวกบอกว่าพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยอยู่กับภรรยาแล้วก็คนงาน สี่ห้า คนที่บ้านหลังนี้นะครับ
ก็เป็นคนงานที่มารับจ้างโกยทรายคือเขาใช้ทรายเทพื้นที่ก่อสร้างอยู่ในโรงงานที่อยู่ในเขตบ้านของพันตำรวจโทบัญญินนี่แหละ
ภรรยาของพันตำรวจบัญญินก็ ปกติก็คุยกับเพื่อนบ้านดีนะแต่ว่าตัวพันตำรวจโทบัญญินเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ารู้ดีว่าเป็นอดีตสอสอเป็นนักการเมืองดังแต่ไม่เคยออกจากบ้านมาพูดคุยมาเจอเจออะไรกับชาวบ้าน
มายี่สิบนายเลยเหรอ เพราะว่ารถมันมันหลายคันอะ ผมตื่นมา หกโมงอะก็เห็นแล้วครับ แต่เขาน่าจะมาก่อนหน้านั้นใช่ครับ บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองอะ เจ๊เพิ่งเพิ่งออกไป ใช่ครับ หกโมงเช้า ภรรยาเขาเหรอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหม ออกหมดแล้วพี่เชื่อไหมผมอยู่นี่
ว่าตำรวจมาจับตัวพันตำรวจโทบัญญิน แต่เขาก็ไม่เคยเจอเจอนะไม่เคยคุยกันนะ
ก็รู้ประวัติบ้างรู้จากข่าวบ้าง ตอนที่ลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินลงสมัครสอสอ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็เลือกนะก็ลงคะแนนให้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้นะฮะ
ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนสังเกตเห็นพันตำรวจโทบัญญินขับรถออกมาจากหลังบ้าน
ออกจากซอยนี้ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มาเห็นข่าวอีกทีก็วันนี้นี่แหละ
ว่าตำรวจมาควบคุมตัวไปจากบ้าน
เขาไม่ได้อยู่ประจำที่นี่นะเพราะบ้านเขาเยอะกรุงเทพก็มีเยอะ ค่ะ
เขาก็ ไม่รู้นะแต่ฟังข่าวลุงก็ดูข่าวนะ ดูข่าวมาตลอด อืม
แล้วก็ แล้วก็ลุงเองก็เป็นลูกค้าของ ไทยไทยวัสดุเขาอยู่
ก็เจอบ่อยฮะแกขับรถออกเนี่ย อืมมีมีทักทายผู้จาแบบตามภาษาเพื่อนบ้านไหม
ไม่ทักใครแล้วก็ปิดไฟมืดวิ่งเนี่ยขนาดมีคลื่นอย่างนี้จะวิ่ง
ว่าเป็นตำรวจนะ แต่พอจับไปแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าเป็นตำรวจอ๋อ
เป็นมือสอบสวนเก่งด้วย ถ้าพูดจริงๆอะนะ อืม ค่ะ
อืมแต่ว่าเขายังปฏิเสธข้อหาอยู่นะก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ใช่ค่ะทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินด้วยนะคะ ครับ
คือลูกสาวพอรู้ข่าวว่าพ่อถูกตำรวจจับแล้วก็พาไปที่กองปราบ
ก็พยายามจะขอเข้าพบด้วยขอเยี่ยมอะไรแบบนี้นะคะนางสาวบุษยาตั้งพากรน้องเบลค่ะ
ลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินนะคะก็เป็นอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเขตหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์พรรคเพื่อไทย
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่า พ่อไม่ได้เป็นคนทำค่ะ
ยืนยันว่าพ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้น่าจะถูกกลั่นแกล้ง
เพราะที่ผ่านมาทางครอบครัวถูกศัตรูเล่นงานมาโดยตลอด
หลังจากพันตำรวจโทบัญญินถูกควบคุมตัวเข้าไปในห้องขังเนี่ยนะคะ
ลูกสาวก็บอกว่าได้เจอพ่อแล้วพ่อก็ไม่มีท่าทีกังวลอะไร
แต่ก็เป็นห่วงน้องชายมากกว่าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้ด้วย
น้องชายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร พ่อบอกกับเธอตลอดว่า
ทางฝั่งของเสียชูวงที่มีข้อพิพาทกันเรื่องโอนหุ้นสามร้อยล้านบาท
ทางฝั่งนั้นเป็นครอบครัวที่น่ากลัวอันนี้ลูกสาวพันตำรวจโทบัญญินบอกนะคะ
เพราะว่าทางฝั่งของเสียชูวงรู้จักคนใหญ่คนโตในฝ่ายตุลาการ
ใช้เงินปั่นหัวสื่อมวลชนนำมาสู่การจับกลุ่มพ่อเธอในครั้งนี้
ส่วนคนที่ถูกจับพร้อมพ่อเป็นคนที่เธอรู้จักทั้งนั้น
เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดพ่อทำงานด้วยกันมาหลายปี
ซึ่งทั้งหมดไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีอาทยากรรมมาก่อน
ลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินก็เลยบอกว่าไม่เชื่อ
ว่าพ่อจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
เพราะว่าไม่ได้เกิดผลดีอะไรเชื่อว่าพ่อถูกกล่าวหาถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของคดีความ
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าหลักฐานชัดที่ตำรวจไปรวบตัวพันตำรวจโทบัญญิน
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพพันตำรวจโทบัญญิน
ขณะไปอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาแบบลักพาตัวด้วยตัวเองเลยเนี่ย
ลูกสาวพันตำรวจโทบัญญินบอกว่าไม่จริง
ลองนึกดูดีถ้าสมมุติพ่อมีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุจริง
ทำไมพ่อต้องไปก่อเหตุด้วยตัวเองไปอุ้มเองจนทำให้มีหลักฐานมัดตัวได้ขนาดนี้
คดีของเสียชูวงคนที่เป็นขัดแย้งกับคุณพ่อก็ต้องเป็นครอบครัวเขาถูกไหมคะ
แล้วหนูว่าครอบครัวเนี้ยเขาใช้เงินใช้สื่อปั่นไปเรื่อยค่ะเขาพูดโกหกหนูรู้เขาพูดโกหกหนูพูดอะไรไม่ได้
ร้องไห้หน้ากล้อง acting เสมือนเลยแต่แบบ มันไม่ใช่ความจริงอะค่ะพี่
กรณีนั้นตกไปเอาอะไรผิดไม่ได้กรณีนี้ตกไปเอาอะไรผิดไม่ได้
วันนี้ก็เลยมีกรณีพี่ชายตายอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นมือปืนคุณพ่อ
ซักทอดมาหาคุณพ่อ หนูว่าพ่อหนูเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะคะที่
มันจะเข้าใจไหมคะคือมือปืน หนูก็รู้จัก
ไม่มีใครเขาซักทอดถึงนายที่เป็นคนดีอย่างนี้หรอกค่ะ
พี่ไม่รู้จักพ่อหนูคือพี่อย่าคิดว่าพ่อหนูเป็นคนเลวก่อนที่จะรู้จักนะคะ
คือเขาน่าสงสารตอนนี้
นี่นะคะน้องเบลลูกสาวพันตำรวจโทบัญญินก็นี่ค่ะไปเยี่ยมพ่อที่กองปราบ
เพราะว่าพ่อถูกควบคุมตัวอยู่ที่นั่นก็นำอาหารนำข้าวเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่ที่ถือไปอ่านี่นะคะครับนี่ฮะนี่เป็นภาพที่กองปราบรามนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ ทางฝั่งของพี่สาวของเสียชูวงเนี่ย
คือตอนที่มันมีคดีเสียชูวงเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์
แล้วไปพบเรื่องการโอนหุ้นปริศนาเนี่ยก็มีพี่สาวคือนางวันเพ็ญ
ธนธรรมสิริของเสียชูวงเนี่ยเป็นคนที่มาฟ้องร้อง
พันตำรวจโทบัญญินเกี่ยวกับคดีความต่างๆทุกอย่างเลย
อืมอ่าทั้งคดีอุบัติเหตุลักษณะเหมือนกับฆาตกรรมอำพราง
แล้วก็คดีการโอนหุ้นแบบมีเงื่อนงำนะฮะ
พอวันนี้นะฮะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก
นะครับ นี่เป็นนางวันเพ็ญนะครับอันนี้เป็นภาพในสมัยที่เป็นคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ออกมาเดินหน้าฟ้องร้องคดีให้กับน้องชายเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้แทนของทางครอบครัวของน้องชายด้วย
นางวันเพ็ญบอกว่าไม่ขอพูดอะไรมาก
อยากให้ตำรวจทำงานแล้วก็แถลงข่าวให้เสร็จก่อน

แต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่เคยพูดไป

ไม่เคยกล่าวหาใส่ความใครหากไม่มีหลักฐาน
บอกว่าครอบครัวเธอหรือว่าตัวเธอเป็นแบบนั้นแบบนี้
หาว่าปั้นข้อกล่าวหาไปปรักปรำไปกลั่นแกล้งพันตำรวจโทบัญญิน

บอกว่า ฝั่งนั้นอยากจะพูดอะไรก็พูดไปไม่ขอตอบโต้

ตำรวจระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ลงมาทำคดีนี้หรอก
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงจะมีอะไรรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
วันเพ็ญบอกว่าเดี๋ยวขอให้สัมภาษณ์ทีเดียวหลังจากตำรวจแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แล้วกัน
ค่ะดังนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าคดีอุ้มฆ่าพี่ชายของท่านผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้
เมื่อสี่กุมภาพันธ์มันไปเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับสองคดีก็คือคดีการเสียชีวิตของเสียชูวงกับคดีการโอนหุ้นของเสียชูวง
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสียชูวงกันหน่อยนะคะ
ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ารถยนต์ยี่ห้อเล็กซัสสีดำเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติซอย หกสิบ
นายชูวงแซ่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหมื่นล้านนั่งข้างคนขับนะคะเสียชีวิต คนขับรถคันนี้คือพันตำรวจโทบัญญินค่ะ
ซึ่งพันตำรวจโทบัญญินบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ในวันเกิดเหตุพันตำรวจโทบัญญินและเสียชูวง ไปตีก๊อฟกันที่สนามก๊อฟในจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
แล้วพันตำรวจโทบัญญินบอกว่าขับรถคันนี้จะไปส่งนายชูวงที่บ้าน
แต่ระหว่างที่ขับรถมาถึงถนนเฉลิมพระเกียรติ
พันตรวจโทบัญญินอ้างว่ามีรถสวนเลนมาหักหลบกระทันหัน
ปีนขึ้นไปบนทางเท้าพุ่งทะลุไปชนต้นไม้
ทำให้เสียชูวงที่นั่งมาข้างคนขับเสียชีวิต
แต่ตัวพันตำรวจโทบัญญินได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คุณผู้ชมคะ หลังจากเสียชูวงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวบอกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างครับ
ตั้งแต่เรื่องของอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคือทางครอบครัวบอกว่า
เช่น เอ่อ ทำไมระยะห่างจากสนามก๊อฟมาถึงตรงนี้
มันมีบางช่วงที่รถคันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้อืม
แล้วศพของเสียชูวงที่เสียชีวิตเนี่ย
มีร่องรอยการบาดเจ็บที่คอเหมือนกับถูกรัดที่คอเหมือนกับคอหัก แล้วลักษณะ
ของรถที่พุ่งไปชนจากการตรวจสอบไม่น่าจะขับเร็วมากน่าจะขับมาแค่ไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำไมเสี่ยชูวงเสียชีวิต ครับ
แต่คนขับพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยบาดเจ็บนิดเดียวเอง
อันนี้คือจุดแรกที่ครอบครัวของเสียชูวงเขาสงสัย
แล้วมันมีจุดสงสัยเพิ่มก็คือหลังจากเสียชูวงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ไปเจอรายงานการขายหุ้น ซื้อขายหุ้น
เสียชูวงโอนหุ้นมูลค่าเกือบสามร้อยล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
เกือบสามร้อยล้านบาทโอนไปให้กับผู้หญิงสองคน
ซึ่งผู้หญิงสองคนที่ว่านี้ก็ไปมีความผัวพันกับพันตำรวจโทบัญญินด้วย
ครอบครัวของเสียชูวงก็เลยเชื่อว่าโอ้โหการเสียชีวิตของเสียชูวง

พี่สาวของเสียชูวงค่ะนางวันเพ็ญ
เป็นคนนำหลักฐานไปขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
จนมีการแยกสำนวนคดีเป็นสองสำนวน
คดีแรกก็คือคดีเกี่ยวกับการโอนหุ้นมูลค่าสามร้อยล้านบาท

พบว่าเสียชูวงโอนหุ้นมูลค่าสี่สิบล้านบาท
ให้กับนางสาวอุรชาวชิระกุณฑล

และโบรกเกอร์ที่ดูแลหุ้นของเสียชูวง
ส่วนหุ้นมูลค่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
โอนให้กับพริตตี้สาวอีกคนนึง
ชื่อนางสาวกันทนาศิวาธนพล
ซึ่งนางสาวกันทนาอ้างว่าท้องค่ะ
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเสียชูวงค่ะ
ดังนั้น คดีนี้เงื่อนงำมันเยอะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสืบพยานโจทย์และจำเลยเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทั้งหมดบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยถือเป็นจำเลย
ในคดีความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม
สารนัดฟังคำพิพากษา ยี่สิบ มีนาคมนะคะ
อย่างนี้นะครับ แล้ว อ่าเขียนอีกรอบได้ครับ นะครับ นี่คือการใช้น้ำยาพิเศษครับ
นี่คือการใช้น้ำยาพิเศษครับ
ผมตอบคำถามพวกท่านทั้งหลายนะครับว่า
ปากกานี้คือ คุณชูวงใช้ปากกานี้ครับ
ในการทำเอกสารครับ อืมอันนี้คือคดีการโอนหุ้น
มูลค่าสามร้อยล้านบาทของเสียชูวงนะคะ เสียชูวงมีอีกคดีก็คือคดี
การเสียชีวิตคือทางตำรวจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มีพิรุธหลายอย่างอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะเช่นสภาพรถพังเสียหายไม่มาก
แต่ทำไมเสียชูวงถึงขั้นเสียชีวิต ร่องรอยบาดแผลที่คอของเสียชูวงเหมือนกับถูกกระแทกด้วยของแข็งเหมือนกับถูกรัดคอ
ระยะเวลาการเกิดเหตุเวลาคำนวณเส้นทางตามที่พันตำรวจโทบัญญินบอกว่าออกจากสนามกอล์ฟมาด้วยกัน
จะไปส่งเสียชูวงที่บ้านแล้วก็มาถึงจุดตรงนี้มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
มันมีบางช่วงบางตอนค่ะที่เหมือนกับว่ารถของพันตำรวจโทบัญญินที่ให้เสียชูวงนั่งมาด้วยอะ
มันหายไปคำนวณเวลาแล้วคือมันหายไปช่วงนึงไม่รู้แวบไปอยู่ไหนยังไง
ตำรวจก็เลยจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุเนี่ยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ารถไม่น่าจะขับมาเร็ว
ไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นถ้าหักหลบไปชนต้นไม้ขับมาแค่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่น่าจะถึงขั้นที่เสียชูวงจะเสียชีวิตดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง
คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เหมือนกับสารท่านเคยนัดฟังคำพิพากษาไปเมื่อช่วงปีที่แล้ว
แต่สารท่านบอกว่าให้จำหน่ายคดีชั่วคราวเอาไว้ก่อน
รอคดีการโอนหุ้นก่อน แล้วค่อยมาว่ากันด้วยคดีของการฆาตกรรมใช่ครับ
เพราะว่าถ้าคดีการ อ่าโอนหุ้นปริศนาที่มีจำเลยปลอมแปลงอ่า
ลายเซ็นเอกสารต่างโอนหุ้นของเสียชวงไปให้กับผู้หญิงสองคนที่
มีส่วนใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบัญญิน ห้าคดีนี้
พันตำรวจโทบัญญินมีความผิดจริงเนี่ย มันก็จะเป็นมูลเหตุไปถึงคดี ค่ะ
ฆาตกรรมอำพลางใช่เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์เนี่ยฮะ
แล้วมันก็เกิดคดีขึ้นในวันนี้ก็คือคดีพี่ชายของท่านผู้พิพากษา
ที่กำลังจะอ่านคำพิพากษาคดีโอนหุ้นยี่สิบมีนาคม ใช่ค่ะ
ถูกจับไปแล้วก็ข่มขู่ให้ พิพากษาให้ยกฟ้อง อืม
ก่อนที่จะพบว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็กำลังหาหลักฐานต่างกันอยู่นะครับ
ส่วนพันตำรวจโทบัญญินนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ถ้าจะพูดถึงประวัติเรื่องราวต่างในอดีตที่ผ่านมานะฮะ
พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรปัจจุบันอายุห้าสิบหกปีนะครับ
เกิดเมื่อยี่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกนะฮะ
ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์ จากโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบเก้า
ระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แล้วก็สมรสกับนางวราพรตั้งพากรมีลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคนนะฮะ
หลังจากนั้นก็มาเล่นการเมืองนะครับ
พันตำรวจโทบัญญินเคยรับราชการตำรวจแล้วลาออกเมื่อปีสองห้าสี่สาม
ตอนนั้นเป็นสารวัตรป้องกันปราบรามสพเมืองกำแพงเพชร
ก็ลาออกมาลงสมัครสอสอจังหวัดนครสวรรค์ในปีต่อมาคือปีสี่สี่นะครับ
แล้วก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นสอสอสองสมัย
คือปีสี่สี่กับปีสี่แปดตอนนั้นอยู่กับพักไทยรักไทยนะครับ
ปีสองห้าสี่แปด พันตำรวจโทบัญญินก็
ได้ เข้าไปอยู่ในสังกัดของกลุ่มวังน้ำยมของนายสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะ
พอพักไทยรักไทยถูกยุบกลุ่มวังน้ำยมของนายสมศักดิ์เทพสุทิน
ก็ไปตั้งพักมัชชิมาธิปไตย ปีสองห้าห้าหนึ่ง
ได้รับการแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
สมัยรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวช และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์
ก่อนจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปี
เนื่องจากพักมัชชิมาธิปไตยถูกยุบพักนะครับตอนนั้นพันตำรวจโทบัญญิน
เป็นรองหัวหน้าพักเป็นกรรมการบริหารพัก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะฮะ
เคยเข้าไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปชนะครับแล้วปีห้าเจ็ด
ก็มา ลงสมัครสอสออีกครั้งนะครับแต่คราวนี้เป็นบัญชีรายชื่อของพักเพื่อไทย
ก่อนที่จะมามีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุของเสียชูวง
แล้วก็การโอนหุ้นปริศนาสามร้อยล้านบาทของเสียชูวง
และวันนี้เขาก็เป็นข่าวดังอีกครั้ง เมื่อมาพัวพันกับคดี อุ้มพี่ชายของผู้พิพากษา
ในคดีที่เขามีส่วนเกี่ยวพันธุ์นี่แหละ เพื่อที่จะข่มขู่ให้ผู้พิพากษายกฟ้อง
แต่ว่าพันธบทบัญญินณขณะนี้ก็ยังปฏิเสธอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราตามให้ต่อเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงค่ะ
อย่างที่ทางศาลบอกโอ้โหคนร้ายอุกอาจถึงขั้นอุ้มคนใกล้ชิดผู้พิพากษา
ข่มขู่ผู้พิพากษาฆ่าตัวประกันแล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องผัวพันกับคดีฆาตกรรม
เป็นถึงอดีตตำรวจอดีตสสอดีตรัฐมนตรีช่วยเดี๋ยวเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้